ดูเหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่กันหน่อย
พีคในพีคพีคไปพีคมา ยังไงคะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปดื่มสุราที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
มันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ ไปเจอปุ๊บอ้าว ใช่ อ้าว
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงไปหึงหวงสามีก็เลยมีเรื่องไปตบกันกับเจ้าของร้าน
ไม่ได้ตบสามีตัวเองไม่ได้ทำร้ายสามีตัวเอง ไปตบกันกับเจ้าของร้าน ค่ะ
สุดท้ายมีวัยรุ่นอยู่ในร้านมาลุมมาตุ้มกันอยู่แล้ววัยรุ่นก็คือแบบ
จะไปแทงตัวสามีสิ่งที่เมียทำคือเอาตัวไปกระโดดขวางรับมีดแทนโอ้โห
เมียโดนแทงบาดเจ็บไปเลยโอ้โหอย่างอย่างที่บอกว่าโอ้มันก็พีคไป
พีคมากับเรื่องราวนี้นะครับนี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพความชุลมุนวุ่นวาย
เอาไว้ได้ร้านเหล้านี้เลยครับนะผู้หญิงคนหนึ่งทะเลาะตบตีกันอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง
จนลงไปกองกับพื้นนะร้านเหล้าเนี่ยอยู่ที่อำเภอสันทรายครับ
ที่เชียงใหม่นะครับค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะคนที่ถูกแทงคืออ่า
คุณหวานอายุสามสิบเอ็ดปีคุณผู้ชมสาหัสนะปอดทะลุเลยนะ
โดนแทงจากข้างหลังไง ค่ะ โดนแทงหลังไงมันทะลุที่ปอดไง
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สามที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้สามีคนเจ็บ นายเซ็นอายุสามสิบปีบอกว่าก็ผมก็ไปดื่มเหล้ากับหลานชาย
ภรรยาขับรถไปตามจอดรถหน้าร้านอีกร้านนึงเพื่อไม่ให้เหมือนตัวเขารู้ตัวอ่า
นะฮะแล้วก็เดินเข้าไปต่อว่าเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงด้วยความหึงหวงก็มีปากเสียงกันตบตีกันไป
นะฮะตนเองก็เข้าไปห้ามเดินไปที่หน้าร้านภรรยากับเจ้าของร้านกำลังตบตีกันอยู่ครับ
แล้วก็มีชายวัยรุ่นที่นั่งดื่มตะโกนด้วยความที่ไม่พอใจแล้วก็เดินมาหานะฮะ
ตนก็เลยชี้หน้าพร้อมพูดไปว่ามึงไม่เกี่ยวอะไรนะอะไรอย่างนี้
เกี่ยวอะไรด้วยประมาณนี้เหมือนไปขู่ฝั่งวัยรุ่นกลุ่มนั้น
วัยรุ่นก็เลยไม่พอใจถือมีดปรีเข้ามาเหมือนจะมาแทง
ภรรยายืนข้างผลักตัวเองหลบให้พ้นคมมีดแล้วเอาตัวเองไปขวางมีดแทน
โอ้โหสุดยอดจริงฟังเสียงคุณสามีคนนี้หน่อยครับ

เขารักสามีเขามากใช่ไหม นะพี่เซนต้องรักภรรยาเยอะๆเลย อ๋อใช่
ที่เขาขวางมีดแทนเลยนะนะฮะทีนี้เอาหลังเกิดเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นทิ้งโทรศัพท์มือถือสามเครื่องนะฮะแล้วก็หนีหายไปเลย
แต่สิ่งที่มันตกอยู่นอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือมีบัตรประจำตัวประชาชน
ตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุนะฮะเอาทีนี้ไปถามเจ้าของร้านบอกว่า
ก็สามีคนเจ็บเนี่ยมานั่งดื่มเหล้าที่ร้านจนร้านปิดแล้วคนเจ็บก็มาตามผัวกลับบ้าน
ก็ยอมรับแหละว่าตบกันไปเพราะว่าฝั่งนั้นเขาก็มาหาเรื่องมาหึงหวงสามี
นะส่วนเรื่องโดนแทงยืนยันว่าเธอไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเธอ
ไม่ได้เกี่ยวกับร้านแต่เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นกับฝั่งคนเจ็บกับสามีนะครับ
ล่าสุดผู้ปกครองของวัยรุ่นที่ก่อเหตุอายุสิบเจ็ดปีนะเยาวชนชายคนนี้
ผู้ปกครองพามามอบตัวกับตำรวจสภแม่โจ้พามาสองคน
ฝั่งตรงข้ามร้านที่เกิดเหตุแล้วทะเลาะกัน
ในร้านเรียกเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยห้ามกันหน่อย
พอจะเข้าไปสามีคนเจ็บชี้หน้าด่าก่อน
ก็เลยนี่ฮะกลับมา
ทีนี้สามีคนเจ็บเดินตามมาหาเรื่อง
แล้วเตะกลุ่มวัยรุ่นคือเตะฝั่งเขาไปหนึ่งครั้ง
เขาก็เลยล้วงมีดพับที่พกไปแทงสวนไปเป็นการป้องกันตัว
แต่อย่างที่บอกภรรยาของผู้ชายคนนั้นเข้ามาขวาง
ก็เลยโดนแทงไปซึ่งเด็กเยาวชนสองคนนี้บอกว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่ป้องกันตัวเพราะโดนเตะนะครับ
ตำรวจก็เชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบประคำ

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการตั้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนเจ็บก่อน
ผลตรวจร่างกายก่อนว่าจะหนักขนาดไหนนะ

แต่ว่าคงต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดต่อไป
แล้วดูว่าคุณหวานเองจะแจ้งความเยาวชนสองคนนั้นยังไงบ้าง
โอ้แล้วแบบว่าเป็นเยาวชนเนอะแต่พกมีดแบบอื้อหือบันเริ่ม
คำถามนะคุณขวัญเยาวชนแต่คุณไปนั่งดื่มเหล้าไง
ใช่ไหมต้องตรวจสอบด้วยนะครับ นะคะ